ติดตามไทยรัฐเจาะประเด็นกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากศาลมีการอนุมัติออกหมายจับพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายครับ
ล่าสุดในโลกออนไลน์มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง รวมทั้งมีการนำภาพอาการอาพาธของพระธรรมชโยออกมาเผยแพร่นะครับ
ขณะที่ ดี เอส ไอ นั้นมีการขีดเส้นตายให้พระธรรมชโยเข้าพบภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ ล่าสุดนะครับ
มีอดีตของสองผู้บริหารของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์เข้ามอบตัวเพิ่มเติมครับ พันตำรวจเอกภัยศิษฐ์วงเมืองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ
เปิดเผยภายหลังการประชุมหามรือกับชุดพนักงานสอบสวนและอายการ
กรณีการดำเนินการตามคำสั่งของสารอาญารัชดาพิเศษที่ออกไม้จับพระเทพยานมหามุณีหรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ในข้อหาสมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและร่วมกันรับของโจรเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยพันธุ์ตำรวจเอกภัยศิษย์ระบุว่า ดี เอส ไอ เตรียมทำหนังสือแจ้งไปยังวัดพระธรรมกายเกี่ยวกับคำสั่งการออกหมายจับ
เพื่อแจ้งให้พระธรรมชโยเข้ามอบตัวและรับทราบข้อกล่าวหากับพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ ภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้
โดยหากพระธรรมชโยเดินทางมาตามนัดหมายก็จะพิจารณาให้ประกันตัวตามขั้นตอน
ขณะที่วันนี้นางทองพินกันล้อมและนางสาวสรรญาหมานหมัด
ซึ่งเป็นอดีตของผู้บริหารสหกรณ์เครดิตยูเนียนครองจันทร์ได้เข้าพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ในความผิดฐานเดียวกันกับพระธรรมชโยซึ่ง ดี เอส ไอ นั้นได้ปล่อยตัวไป
ก่อนจะเรียกมารายงานตัวทุกเดือนจนกว่าจะสรุปสำนวนส่งฟ้องครับ
กระบวนการแล้วเนี่ยเมื่อครบกำหนดแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนก็จะร่วมประชุมหารือกับทางพนักงานอัยการและก็ที่ปรึกษาคดีพิเศษแล้วก็กำหนดมาตรการในการดำเนินการต่อไปซึ่งขั้นตอนกฎหมายเนี่ยเราทำตามขั้นตอนอยู่แล้วนะฮะจะพิจารณาจากว่าเราทำจากเบาไปหาหนักนะฮะวันนี้เองเนี่ยสื่อหลายท่านก็ถามว่าทำไมดีไอไม่เอากำลังไปจับกลุ่มท่านเมื่อหมายออกแล้วเนี่ย
ให้ท่านเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ซึ่งการออกหมายจับพระธรรมชโยครั้งนี้
ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นในสังคมออนไลน์
หลายฝ่ายออกมาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ
เริ่มต้นที่ฝั่งของวัดพระธรรมกายครับ

เชิญชวนสิทธิ์ธรรมกายให้เปลี่ยนภาพโปรไฟล์ในเฟซบุ๊ก
เป็นภาพพื้นหลังสีฟ้ามีข้อความเขียนไว้ว่า
เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของหลวงพ่อธรรมชโย
ซึ่งก็ได้มีเสียงตอบรับจากลูกศิษย์จำนวนมากเช่นกันครับ
รวมไปถึงมีการออกมาโพสต์ภาพลักษณะคล้ายพระธรรมชโย
กำลังนอนอาภาษณ์อยู่พร้อมกับบทกรรม
ชาวเน็ตแล้วก็ลูกศิษย์หลายคนร่วมกันแชร์ว่อนโซเชียลในขณะนี้
แต่ว่าขณะที่แฟนเพจเฟซบุ๊กดราม่าแอดดิกกลับออกมา
โพสต์ภาพประชดประชันครับ
การแชร์ภาพพื้นหลังสีส้มที่เขียนข้อความไว้ว่า
เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของพระธรรมชโย
สมาคมต่อต้านสิ่งงมงายก็ให้ความเห็นต่อภาพล่าสุดของพระธรรมชโยว่า
ขนาดนี้ทำไมไม่พาไปโรงพยาบาล
ทำไมให้อยู่แต่คลินิกภายในวัด
เช่นเดียวกันกับแฟนเพจเป่าบุญจิ้นนะครับที่อ้างว่า
ภาพพระธรรมชโยที่นอนอาภาษณ์นั้นเป็นภาพเก่าด้วยครับ